วันเกิดนางอะนาง ข้าวใส่ไข่หน้าเริ่มเข้าที่นะเนี่ย ไม่หน้าคุณ สวัสดีค่ะ เอาสดก่อน

กลางวันกลาง ทั้งหมดกี่ก้อนแล้ว โอ้ ทั้งหมดสิบละ เหลืออีกสอง ไม่คือเป็นคนมีคนรักเยอะไงเพื่อนเยอะเพื่อนหลายกลุ่ม
ก็ทำอย่างนี้คือนางจะโชว์ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ไม่ไม่
ก็มีสร้อยแล้วให้แหวนน้อง

วันนี้มันเป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องเล่าข่าวแองจี้

มันเหมือนหนังโรคจิตฆาตกรโรคจิต
ที่เราเคยดูกัน ไม่พี่คือทุกอย่างมันเป็นไปได้ไง ถ้าต่อเนื่อง
เพิ่งออกจากเรือนจำแต่ตอนนี้ฆ่าไปแล้วที่เจอเนี่ยหกศพ

คือกลายเป็นว่ามีการแชร์ว่าเขาคือบุคคลอันตรายกันเลย

เขากลับมาแล้วเป็นฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเพิ่งพ้นคุกนะฮะ
จริงแล้วก่อเหตุเนี่ยฆ่าเหยื่อรายที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้ตำรวจแล้วก็ที่จริงเรามีการตามตัวกันอย่างนี้มา
สักสองสามวันทางไทยรัฐทีวีทีมข่าวไทยรัฐเราติดตามกันอย่างใกล้ชิดพอสมควร
ว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้ มันไม่ได้เมืองไทยเกิดขึ้น

ยากถ้าโอเคเราอาจจะได้ยินข่าวพวกนี้มาจากต่างประเทศเยอะ

คือเรื่องของเรื่องวันนี้ตำรวจก็ตามล่าสมคิดพุ่มพวงนะ
ก็ไปค้นบ้านอดีตแฟนเนี่ยที่อยู่จังหวัดชายภูมินะฮะ
แต่เอาจริงไม่เจอหรอกไร้วี่แวว
แล้วก็เขาบอกว่าคนคนนี้จิตวิทยาของเขาเนี่ยสูง

คือเรื่องของเรื่องไอ้คดีนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรก่อน

มันไปเจอศพจบศพของนางรัศมีมุริจันทร์
หรือน้องหรือคุณไฟล์ไม่ใช่น้องสิอายุเยอะมาดำเยอะนะ
คุณไฟล์เนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งคุณไฟล์เนี่ยเป็นอาชีพแม่บ้านฮะ
แม่บ้านอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งถูกฆ่า ลักษณะของศพคือเปลือย คือเปลือย
ภายในบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ตำบลหนองโกอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ลักษณะของศพที่ตอนที่เขาเจอเนี่ยพี่เอิ้น
ศพเนี่ยห่อจากด้วยผ้าห่ม ท่อนล่างเปลือยนะฮะ
บริเวณลำคอเนี่ย ถูกพันด้วยเทปใส
ถูกพันด้วยเทปใส ถูกฮะ คือรัดคอ
ซึ่งข้อเท้าเนี่ย อันนี้คือค่อนข้างจะโหดเยี่ยมพอสมควร
ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จ สายชาร์จโทรศัพท์ โทรศัพท์
คุณคิดดูสิว่าโหดไม่โหดล่ะ คือเหตุเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ สิบห้า ธันวาคมฮะที่ผ่านมา
ต่อมาเนี่ยตำรวจสืบสวนจนทราบว่าคนร้ายคือใคร
คนร้ายก็คือนายสมคิดพุ่มพวงอายุของเขาเนี่ยห้าสิบห้าปีอดีตของเขาก่อน
อดีตของสมคิดพุ่มพวงเนี่ยคือเป็นอดีตฆาตกรต่อเนื่องที่เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะฮะ
แล้วก็มีการออกหมายจับตามที่ข่าวทุกช่องเราถ้าสมมุติเราติดตามข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ทุกช่องตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้ข่าวเที่ยงเนี่ยเราพยายามขุดความโลก
ของไทยรัฐวันนี้ต้องยอมรับฉันเป็นคนที่นั่งดูข่าว
ขุดออกมาว่าประมาณว่าความโหดเขี้ยมของคนคนนี้
ก็เขาเคยไปนี่ไงที่บ้านหนูจนเป็นตำนานโด่งดังเลย

ที่ลำปางเขาเคยแบบว่าติดต่อให้หมอนวดแผนโบราณ
ไปนวดเขา ไปนวดเขาแล้วก็ฆ่า
ตอนนั้นคือแบบทั้งเป็นโรงแรมที่เขาไปฆ่าปิดทั้งชั้นเลย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยข่าวทุกคนก็ได้นำเสนอว่า
เฮ้ยอย่างนี้ออกมาเนี่ยใครจะเป็นศพต่อไป
แค่ลุ้นว่าเขาจะไปโผล่ที่ไหน
อย่างแรกเลยลุ้นก่อนว่าถ้าสมมุติมันจับตัวไม่ได้

เพราะว่าถ้ายังจับไม่ได้หรือถ้าสมมุติข่าวสารเนี่ยไปไม่เพียงพอ
มันจะต้องมีศพผู้หญิงเกิดขึ้นอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นศพที่เจ็ด
คือไปเรื่อยจนกว่าจะจับได้แล้วก็แปลก ตำรวจเนี่ยปูพรมจับเลยนะฮะ
ปูพรมจับหาจับตามตามข้อที่แบบว่ามีการร้องเรียนมาว่าน่าจะเจอตรงนี้ไม่เคยเจอ
มั่นใจเลยว่าไอ้คนคนนี้จิตวิทยาสูง จิตวิทยาสูงมีการหลอกล่อตำรวจว่า
มาปรากฏตัวตรงนี้แป๊บนึงสามารถจนถึงตอนนี้ผ่านไป สามสี่ วัน
สื่อทุกสื่อสื่อทุกช่องต้องพยายามจะนำเสนอขนาดนี้แต่ไม่ได้
หาไม่เจอ สมมุติเนี่ยเจออยู่เมื่อหนึ่งชั่วโมงสักพักหนึ่งตำรวจไปปุ๊บไม่เจอแล้ว ใช่แล้วเขาเป็นคนนิ่งมากคุณแม่คือเพิ่งฆ่าคนมาก็ยังหัวเราะได้ หัวเราะได้ฆ่าคนมาเหมือนกับไม่มีความรู้สึก
รู้สึกว่าตัวเองผิดรู้สึกว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งไม่ผิด ช็อกไหมล่ะ
เพราะล่าสุดเขาบอกไปเจอที่อุดรคุณแม่เขาก็ตามหา
เขาบอกล่าสุดไปเจอหนองคายแล้วด้วยไม่เจอคือโอเคแหละมันเริ่มจากขอนแก่นถูกต้อง
ขอนแก่นสิบห้าธันวาก็อยู่ทางอีสานตอนบน มีคนแจ้งเบาะแสมาเฮ้ยเหมือนจะเจอ
พบแอคเคาน์บัญชีเฟซบุ๊กเขาเล่นเฟซบุ๊กเหมือนกัน
ที่นายสมคิดเนี่ยได้พูดคุยตีสนิทติดต่อกับนางรัศมี
รัศมีคือใครผู้ตายที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นที่เป็นแม่บ้าน
อายุห้าสิบเอ็ดที่ถูกถูกสายโทรศัพท์พันขาถูก ผ้าไอ้ เทปรัดพันคอเนี่ย
รู้จักติดต่อผ่านเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กฮะตีสนิทกับคุณรัศมีผู้ตายเป็นบัญชีเฟซบุ๊คของหญิงรายหนึ่ง
ในพื้นที่ภาคอีสานที่นายสมคิตเนี่ยเพิ่งจะรู้จัก
แล้วก็คบหาในเชิงชู้สาวด้วยนะฮะภายหลังเนี่ยจากการพ้นโทษออกมาคือ
อย่างที่รู้ว่าเขาไปติดคุกอยู่สักแป๊บนึงตัวเองก็พ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
คดีเก่าเมื่อกลางปีที่ผ่านมาขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้
หน้าที่จริงแล้วก็เร่งติดตามตัวหญิงลายนี้มาสอบปากคำ
คือตอนที่พูดคุยกับผู้ตายเมื่อวันที่สิบห้าธันวาเขาคุยกับผู้หญิงอีกคนนึงถูกต้องไหมฮะ
แต่วันนี้ยังตามตัวผู้หญิงอีกคนนึงไม่ได้ ทุกอย่างผ่านการติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก

เพราะตอนนี้ล่าสุดเขาบอกว่าล่าสุดเจอชายคล้ายนะคะ

เอ็ดแล้วอันนี้ล่าสุดถูกต้องไหมฮะ ห้านาที เมื่อเมื่อห้านาทีที่ผ่าน
ผ่านมาเจอที่ร้อยเอ็ดในช่วงเช้าตอนแรกเมื่อวานนี้บอกอยู่อุดร
อุดรตอนเช้าบอกว่ารู้สึกจะอยู่แต่อุดรกับน้องคายมันก็ติดกันถูกต้องไหมล่ะ
บอกไปอยู่น้องคายล่าสุดไปเจอที่ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
ไปเจอที่ร้อยเอ็ดอีกแล้ว แต่ยังจับไม่ได้นะฮะ มันก็หนีไปเรื่อย
ยังจับไม่ได้ปูพรมเลยก็ยังจับไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการแบ่งถึงขนาดแบ่งกำลังนะฮะ
ตรวจเข้าค้นบ้านพักของอดีตสาวคนสนิทของนายสมคิต
คนคนนี้ที่ทำไมตำรวจถึงจะต้องไปที่จังหวัดชายภูมิ
คนคนนี้เคยคบหาดูใจกับสมคิดเนี่ยนะฮะกันเมื่อสิบกว่าปี
สิบกว่าปีก่อนในจังหวัดชายภูมิเพราะสืบทราบว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ย
นายสมคิดเนี่ยยังอาสะคือวันที่สิบห้าเกิดเหตุถูกต้องไหมฮะ
สิบห้าน่าจะฆ่าคืนสิบสี่ถูกต้องไหมน่าจะฆ่าคืนสิบสี่
ประมาณสิบสามสิบสี่เนี่ยสมคิดก็คือคู่นี้ผู้ร้ายคนนี้
ยังไปอยู่ที่ชายภูมิอยู่เลยอะคุณไอ้ม้าชัยภูมิแต่ไปแต่ชายภูมิกับขอนแก่นก็ไม่ได้ใกล้กันนี่
ถูกไหมยังอยู่ที่ชายภูมิแต่ไปฆ่าแม่บ้านอะ
นางรัศมีมุริจันทร์ได้ที่ขอนแก่น เขาว่าอย่างนั้นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ
มีการแจ้งว่าที่ที่พคศร้อยเอ็ดคุณแม่เขาบอกว่าพบมีการพกอาวุธติดตัวด้วย
โอ้โหแสดงว่าเขาก็เริ่มเริ่มก็สืบทราบว่านายสมคิดยังพักอาศัยอยู่ที่พื้นที่ชัยภูมิ
แล้วก็ก่อนจะเดินทางไปพบผู้ตายที่ขอนแก่นแต่ไม่พบ
ร่องรอยแต่อย่างใดนะฮะขณะที่เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่ง

คือนายสมคิดเป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนใต้
จริงแล้วพื้นเพพื้นที่
พื้นที่เดิมของสมคิดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตรัง
แล้วก็นครศรีธรรมราชภูมิลำเนาเดิมของนายสมคิต
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจอีกชุดหนึ่งก็ต้องไปที่ใต้
ไปเพื่ออะไรเพื่อไปประสานเกลี้ยกล่อม
ให้ยอมเข้ามอบตัวนะฮะ
อย่างไรก็ได้ข้อมูลฮะแล้วก็เบาะแสว่า
หลบซ่อนตัวอยู่ไม่ใช่ใต้
มั่นใจตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในพื้นที่
ของภาคอีสานอย่างที่แองจี้บอกเมื่อกี้นี้

คนเหล่านี้จะต้องมีแหล่งกบดานถูกต้องไหม
เขาจะต้องมีแหล่งกบดานที่ค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควร

เราอัปเดตไปที่เมื่อวานนี้มีพลเมืองดี

กรณีดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะฮะ

เอาละคนก็เลยไปถามว่าโอเค
ขณะเดียวกันตอนนี้นะครับว่า
อธิบดีกรมราชธรรมพันธุ์ตำรวจเอกเอก
เอกนรัฐนะฮะเสวตนันเนี่ย

ฆาตกรใช้คำว่าฆาตกรต่อเนื่อง

มันก็เป็นฆาตกรที่ ที่อังกฤษ

ทำเป็นหนังออกมาแล้ว เขามีปมกับแม่เขา
เป็นฆาตกรซึ่งเอามาทำเป็นหนัง

ก็จะฆ่าทั้งหมดฆ่าแบบไม่มีสาเหตุด้วยนะ
ค่าเกิดมาจากเดียวคืออะไรรู้ไหม

เพราะฉะนั้นไอ้คนนี้ที่ตอนนั้นเข้าคุก

เพราะว่าก่อนเข้าคุกก็ฆ่า
ฆ่าฆ่าแล้วก็ฆ่า

เขาถูกสารพิพากษาประหารชีวิตนะฮะ

ไม่ใช่ศพเดียวคดีของเขาคุณฟังนะฮะ

แล้วก็จำคุกเนี่ยสิบสี่ปี

ที่สุดพ้นโทษออกจากเรือนจำไปตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคม
สมคิดได้รับการลดวันต้องโทษแล้วก็ลดโทษตามประมวลการทางกฎหมาย
แต่เมื่อออกไปแล้วสำนึกมีไหมไม่มีอะไรเปลี่ยนไหม
แสดงว่ามันเป็น behavior มันเป็นจิตใต้สำนึกของคนแล้วล่ะนะฮะ
ออกมาปุ๊บฆ่าคนอีก ที่จริงออกมาเนี่ยอันนี้คือศพที่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะ
เรายังไม่รู้เขาฆ่ามาอีกกี่ศพด้วยนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย
เขาออกจากเรือนจำตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยกลางปี
กลางปีที่ผ่านมาเนี่ยนะออกมาแล้วก็ยังก่อเหตุซ้ำอีก
เขาบอกว่าคนก็เลยถามฐานะอธิบดีกรมราชธรรมก็ยอมรับว่า
เป็นความผิดพลาดบกพร่องในกระบวนการกันกรองเพื่อลดโทษ
กรมราชธรรมเนี่ยขอแสดงความรับผิดชอบเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พร้อม
จะให้เบาะแสข้อมูลกับตำรวจอย่างใกล้ชิดเพื่ออะไร
เพื่อที่จะไม่ให้มีศพต่อไป วันนี้ที่เราติดตามข่าวนี้กันไป
เพื่อจะไม่มีศพต่อไปเพราะฉะนั้นที่จะต้องทำได้คือจะต้องติดตามสมคิดนะฮะ
รองผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
เขาก็ถามเลยครับพันธุ์ตำรวจโทวิวัฒน์จิตโสกุล
เขาบอกอย่างนี้กรณีดังกล่าวเนี่ยเขาพูดเลยว่านายสมคิดฆาตกรต่อเนื่อง
มีพฤติกรรมแบบเดิม พฤติกรรมแบบเดิมของเขาคือการฆ่าคน
และเหยื่อส่วนใหญ่คือผู้หญิงเหยื่อทั้งหมดหรือเหยื่อส่วน
ทั้งหมดคือผู้หญิง โดยได้รับการเปลี่ยนการเลือกเหยื่อ
ด้วยการสมัครเฟซบุ๊กฮะ

หรือแบบว่ารู้เบอร์คนนี้เป็นหมอนวดใช่ไหมก็โทรนัดมา
คือหลังจากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีการฆ่า
ซึ่งทางคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจะเป็นคล้ายกับอาการของคน
ว่าคือหลังจากมีอะไรกันแบบเพื่อให้ถึงจุดสุดยอดก็ต้องฆ่าคน

เมื่อตัวเองเอาง่ายภาษาชาวบ้านฉันก็เข้าใจแองจี้
เมื่อสำเร็จความไคร้ของตัวเอง
เรื่องปฏิบัติกรรมกิจเสร็จปุ๊บ

ด้วยใช้ของคอหรืออะไรอย่างเงี้หรือใช้ของบริเวณรอบข้างในการฆ่า
บางทีเอาหัวเขาตีตี
แล้วไปกดน้ำเลย อะไรอย่างเงี้ยโดนอย่างนี้คือ
แต่ตัวเองจะต้องเสร็จกามกิจก่อนนะ
ต้องเสร็จสำเร็จความไข้ของตัวเองก่อน
หลังจากนั้นปุ๊บผู้หญิงคนนั้นจะถูกฆ่า
เริ่มจากหมอนวดก่อนถูกต้องไหมฮะเริ่มจากไม่ใช่ไม่ใช่โสไม่ใช่โสเภณีหรืออะไรเริ่มจากหมอให้เขามานวดให้เขามาอะไรอย่างนี้
ก่อนด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าคุณสมคิดเนี่ยมีพฤ
ติกรรมแบบเดิมจริงๆแบบเดิมทุกอย่างโดยได้รับเปลี่ยนการเลือกเหยื่อด้วยการสมัคร Facebook เพราะฉะนั้นหลังๆเหยื่อเนี่ยมาจาก
ไปตายเยอะแล้วนะฮะ เฟซบุ๊ค
พาคนหมดเนื้อหมดตัวเยอะเพราะอะไรคนมันเหงา คนมันเหงา คน
อย่างเงี้ย มันสืบไม่ได้ เขาบอกว่าเขาเป็นทนาย ก็เธอคิดดูว่าเฟซบุ๊ก ใครบอกเป็นทนาย นี่แหละตาสมคิดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นทนาย
ก็เป็นแบบว่าปรึกษาคดีความไปทั่วราชอาณาจักรเดินทางบ่อย
ตัวเองเนี่ยเป็นทนายอย่างที่บอกว่าตัวเองเป็นทนายก็ไปอ้างในเฟซบุ๊คว่าตัวเองเป็นทนาย
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมก็ชื่อ แล้วก็ขอเป็นเพื่อนกับเหยื่อต่างเนี่ยผ่านเฟซบุ๊ก
ไม่แล้วเพื่อนเขาก็ทักทวงแล้วนะเพราะนี่ก็ถึงขั้นขนาดที่จะแบบว่ามาสู่ขอแล้วนะ
ไปดาวน์รถจะไปดาวน์รถไปซื้อรถให้ผู้หญิงนะแล้วก็จะไปแต่งงานกัน
ผลปรากฏว่าเพื่อนเขาบอกว่าเพิ่งรู้จักกันอย่างนี้ เออจะทำอย่างนี้เหรอ ใครจะมาซื้อให้
บอกว่าอ๋อแล้วผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนพูดกับเพื่อนนะบอกว่าอ๋อถ้าสมมติเขาโกหกฉันเดี๋ยวฉันก็เลิก
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็มีลูกชายด้วยนะอายุก็ยี่สิบห้า ยี่สิบ โตแล้วด้วยนะ ลูกชายโตแล้ว
ก็ยังคุยกับลูกชายอยู่เลยนะตัวแม่ก็เป็นคนบอกลูกยังบอกว่าเนี่ยแม่มีแฟนใหม่แล้วนะ
แม่จะแต่งงานเขาจะดาวน์รถให้แต่เผอิญบัตรประชาชนของแม่เนี่ยเอ่อเวลาไปไปเขาเรียกว่าอะไร

ปากหวานสร้างเรื่องกันไปได้ ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้สรุปแล้วขออีกทีนะฮะที่เรามีทุกคนนะไม่ใช่ทุกอันนี้ถือว่าทุกคนที่บอกว่าไปเจอสมคิดที่อุดรไม่ได้เจอนะฮะไม่ได้เจอแต่ล่าสุดนี้ก็ยังไม่ได้กรองว่าร้อยเอ็ดเจอจริงหรือเปล่า อันนี้แค่เป็น นี่ค่ะ วงจรปิดแฉเบาะแสคล้ายสมคิดพุ่มพวงโผล่บ ขสร้อยเอ็ด ใช่ ค่ะ ฮะ อันนี้ที่ Twitter ลงแล้วถูกต้อง ไหมฮะ เพราะวันนี้ในสังคม Twitter มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะพอสมควรเขาก็บอกว่าเมื่อเหยื่อหลงเชื่อแล้วก็ตีสนิทคบหาดูใจอย่างที่บอกว่าไปอ้างว่าตัวเอง
เย็น ถูกต้องไหมฮะ คือจะต้องมันจะต้องนิ่ง นิ่งสองจะต้องไม่มีความรู้สึก จะต้องไม่มีความรู้สึกว่า
สิ่งที่ตัวเองทำลงไปเขาบอกพฤติกรรมของนายสมคิดเนี่ยหนึ่ง เป็นคนที่นิ่ง นิ่งสุดๆเป็นคนที่นิ่ง
เป็นคนฉลาดมากแล้วก็จิตวิทยาเนี่ย
สูง สูงนะฮะในการปิดบังข้อมูลตัวเองทั้งทั้งที่ตัวเองข่าวของสมคิดเนี่ย มันใช้ในทาง

คนลืมเขามีจิตวิทยาที่แบบว่า

รวมทั้งหลังก่อเหตุเนี่ย

คุณคิดดูตำรวจยังโดนกลลวงสู้ตายว่าวันนี้เจอที่กุมภาปีม
วันนี้ไปเจอที่น้องคายในที่สุดนี่ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
เอ็ดแต่ร้อยเอ็ดเจอเป็นภาพวงจรปิดเลยนะฮะ

ในที่สุดแล้วมีไหวพลิบที่ดีในการหลบหนีมากนะครับ
แล้วก็หากพบเบาะแสตอนนี้คุณไม่ว่าคุณใครนี้นะฮะวันนี้สื่อพยายามนำภาพเขาเนี่ย

ถ้าใครพบเบาะแสรีบแจ้งทันทีเพราะเป็นบุคคลอันตรายฮะ
ในขณะที่ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ย
เปิดเผยว่าจากการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะภายหลังที่มีการเผยแพร่ภาพของผู้ต้องหาออกไปทุกช่องทางเนี่ย
เพื่อประโยชน์ต่อการสืบสวนและทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
กองบังคับการสืบสวนนะฮะตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ย
ร่วมกับสพกระนวลจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ได้ตั้งรางวัลนำจับแล้วนะฮะตอนนี้

ค่าหัวของผู้ชายคนนี้คุณฟังดีๆนะฮะ

วันนี้คุณแค่แจ้งเบาะแส

ก็คงแจ้งไปเรื่อยมั้งที่ทวิตเตอร์บอกมาใช่ไหม

ณวันนี้ค่าหัวของผู้ชายคนนี้เนื่องจากเป็นบุคคลอันตราย
ตำรวจตั้งรางวัลนำจับไว้ห้าหมื่นบาท

เพราะเมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปสอบปากคำทางญาติญาติปรากฏว่าไม่น่าจะอยู่ที่ใต้
แต่ไม่แน่หลังจากวันนี้เราบอกว่าไปอยู่ภาคอีสานคนคนที่จิตวิทยาสูงอาจจะย้ายไปที่จังหวัดอะไรก็ได้
เพื่อติดตามการร่องรอยของคนร้ายนะฮะถ้าใครมีเห็นปุ๊บหรือผู้ต้องสงสัย
วันนี้คุณมีรางวัลนำจับห้าหมื่นบาทนะฮะ ซึ่งตำหนิรูปภัณฑ์สันธารก็คือ
มีรอยแผลเป็นอยู่ตรงเหนือคิ้วข้างซ้ายใช่ป่ะ แล้วมีรูปรูปหน้าคล้ายแขก ก็ก็เป็นคนใต้อะ
ที่ทางตำรวจให้มาครับ เดี๋ยวขอเปิดทวิตเตอร์ในการรายงานข่าวไปด้วยแล้วกันนะฮะ
โอเคมาเรื่องนี้อันเรื่องนี้ก็เป็นจริงนะสมัยนี้เนี่ยนะ
ยังแหมอยากบอกนะเวลาเราอ่านข่าวอะไรเนี่ยกรุณาใช้วิจารณญาณไตรตรอง
รอสักนิดหนึ่งเยอะมากเลยดิฉันนะมีเพื่อนนะแล้วแบบโอ๊ยนี่อะไรเงี้ยดิฉันก็ไม่เชื่อ
กงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยโพสต์ข้อความว่า สยบข่าวลวง
ตามที่เพจสินค้าฟรีสินค้าราคาถูกได้ลงข่าวในสื่อโซเชียลว่า
ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะนะคะก็จะทำพาสปอร์ตเนี่ย
ทำให้ฟรีแล้วก็แปลเอกสารฟรี ทำให้เกิดความสับสนแก่ประชาชน
ซึ่งในขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากนะรวมทั้งผู้สูงอายุเนี่ย
ที่ได้รับการส่งต่อข่าวลวงเนี่ยแล้วก็หลายร้อยคนเนี่ย
โทรมาที่กรมการกงศูนย์แล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทาง
จึงขอเรียนข้อเท็จจริงว่าของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ของกรมการกงศูนย์เป็นสองบริการฟังดีๆนะที่จะมอบให้กับนะฮะ
ประชาชนด้วยใจเลยทีเดียวอันที่หนึ่งคือ
เปิดให้บริการรับคำร้องหนังสือเดินทางธรรมดานอกเวลาราชการ
ก็คือวันเสาร์เนี่ยเป็นกรณีพิเศษ โดยจะเปิดให้บริการที่สำนักงานหนังสือเดินทางกรุงเทพ
จำนวนทั้งหมดสี่แห่งด้วยกันนั่นก็คือสำนักงานหนังสือเดินทางศรีนครินทร์
ที่อยู่ตรงศูนย์การค้าธัญพักแล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทางตรงปิ่นเกล้า
อาคาร เอส ซี Plaza แล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทาง เอ็ม อาร์ ที คลองเตย
แล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทางมีนบุรีตรงเอ็มอาร์ทีก็ง่ายนะ
ตรงคลองเตยเนี่ยง่ายที่สุด ใช่ ใช้เวลาสิบนาทีสิบห้านาทีก็จบเลยใช่เคยเคยไปแล้ว ง่าย จ้ะ
ในบริการในวันเสาร์ที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสอง ปีนี้นะ
แล้วก็ในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบแปดมกราคมหกสามนะ
ก็ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง นะคะอันที่สองการให้บริการแปลเอกสารแก่ประชาชน
โดยไม่คิดค่าบริการระยะเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมปีนี้นะคะ
ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหน้าที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะ
โดยการโดยกองสัญชาติแล้วก็นิติกรเนี่ย
ได้จัดทำคำแปลภาษาอังกฤษสำหรับผู้รอง
ผู้ร้องที่จะเป็นเจ้าของเอกสารแล้วก็นำมายื่นด้วยตนเอง
ก็คือเอกสารต่างที่เป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างนี้

ก็คือเหมือนย้ายโอนสัญชาติมานะ

อยากมีก็มีกันไปได้เลยแต่เสียตังค์นะ

เพราะว่ามันต้องวิ่งไปกรมตำรวจด้วยสำหรับผู้ชาย
วิ่งไปกรมตำรวจเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งกลับมาที่กรมศุล

ตรงพญาไทย แค่นั้นเองนะ พญาไทเมื่อก่อน
ประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้ว

ทุกคนต้องมีสิทธิ์มีได้เป็นเรื่องง่ายมากแค่นั้นไงเข้าใจไหม

อีกสองอาทิตย์อีกสองอาทิตย์เนอะ เร็วเนอะ มันเร็วเนอะ
เหมือนเพิ่งต้นปีวางแผน
ทำนู่นนั่นนี่เจ็ดแปดอย่างทำไม่ครบด้วยนะปี

ทั้งหมดทั้งหมดเดี๋ยวนี้ปีนี้มันเร็วจริง
เร็วแบบโอ้โห เดี๋ยวค่อยดูสิพอมกราปั๊บเนี่ยแป๊บเดียว

นะคะตอนนี้ก็กรทมนะคะบอกว่า
ช่วงปีใหม่นะคะก็จะจัดสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ตักบาทปีใหม่ที่ลานคนเมืองเสาชิงช้า
ก็คือตรงสารวการกรทม
ก็บอกว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
เนี่ยนะคะก็รายงานว่าหลังจากประชุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะจัดงานเนี่ยที่บอกไปว่า

จะอัญเชิญนะคะ พระพุทธ วร ไม่ใช่พระพุทธนวราชบพิตร
จากหอพระภายในสารวการกรทมนะคะ
เข้าไปตามเส้นทางต่างๆบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์

เพื่อให้ประชาชน ได้สักการะบูชา ให้คนสักการะ
ก่อนที่จะอัญเชิญกลับมาประดิษฐาน
ไว้ที่บริเวณลานคนเมืองนะคะ

แล้วก็ในช่วงค่ำตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป
ก็จะมีพิธีนะคะเจริญพระพุทธมนต์นะคะ
แล้วก็กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

แจกให้ประชาชนประมาณ ห้าพัน เล่มนะคะ
แล้วก็ช่วงเช้าของวันที่หนึ่งนะ
วันขึ้นปีใหม่เนี่ยเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์ที่ลานคนเมือง

แล้วก็นอกจากจะจัดงานประเพณีแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีนะคะกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีบริเวณลานคนเมืองนะคะ

แล้วก็เสริมสิริมงคลให้ตามวัดต่างด้วย
คือไม่ใช่แค่ที่ตรงนั้น
แต่ว่าวัดต่างเนี่ยก็จะมีให้หมด

ใช่ค่ะแล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินเนี่ย
ก็กล่าวเพิ่มว่ากทมเนี่ยนะคะ
ก็มีแผนปฏิบัติการลดอุบัติเหตุ

ก็คือระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาถึงสองมกราเนี่ยนะ

แล้วก็ช่วยเหลือดูแลประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ให้สถาบันอาชีวะเนี่ยร่วมกันนะคะ

ซึ่งจุดบริการที่ประชาชนไปได้
ก็จะมีทั้งหมดสิบเอ็ดจุดนะคะ
ประกอบด้วยบริเวณถนนเข้าออกเมืองนะคะ

สุขุมวิทตรงเพชรเกษมอะไรอย่างเงี้ย รังสิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะจ้ะ

แล้วก็ตรวจสภาพรถให้ก็ต้องขอบคุณทางกทมมาก ก็คือทางออกกรุงเทพทั้งหลายอะคุณจะ แล้วก็เมาอย่า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่คนพูดถึง
แล้วก็มีการ มันจะมีความน่ารักผสมความน่ากลัวนะแองจี้นะเรื่องนี้
ที่ตำบลศพตุ๋ยบ้านเธอหรือเปล่า ใช่

แต่ป้าประตือนั้นเขาบ้านสวยนะแถวนั้น

นี่ค่ะคนจีนเก่า บ้านสวยมาก
คือถนนท่าคราวน้อยตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ย
คือมีคนแจ้งว่าเกิดเหตุคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น

การแต่งกายเนี่ยสวมเสื้อกันหนาวสีเขียวแบบฮูตใส่แว่นตาดำ
สวมกางเกงขายาวสีน้ำตาลนี่คุณดูสิคุณดู
คุณดูตัวใหญ่นี่นะมีแถบสีขาวเนี่ยใช้มีดเนี่ยจี้พนักงาน

อีเลเว่น แต่คุณจะเชื่อไหม ไม่ได้อะไรกลับไปเลย ไม่ได้อะไรกลับไปเลย แต่งชุด
คือจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
รถจักรยานยนต์ไม่ทราบสียี่ห้อทราบเพียงเลขทะเบียนเนี่ย
จำได้คือสามศูนย์เจ็ดขับรถหนีออกไปไม่ทราบทิศทางเหมือนกัน
โดยจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดประมาณช่วงประมาณทุ่ม
แล้วก็มีคนเข้ามาตลอดมึงสามารถที่จะนี่ไงมันเลย
มันก็หนีแล้วนะประมาณสักเกือบเกือบสองทุ่มเกือบเกือบสองทุ่มเนี่ย
คนร้ายประมาณทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีเนี่ยคนร้ายได้เดินทางเข้าไปในร้าน
ซึ่งก็มีลูกค้านะฮะภายในมันหนาวด้วยไงพี่

แต่อย่างนี้มันอาจจะดูไม่รู้แต่ คือหนาว
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการเป็นจำขนาดที่เข้ามา

มันกล้าไงว่าคนเยอะขนาดนี้กล้องวงจรปิด
ก็สามารถบันทึกภาพในการก่อเหตุเอาไว้ได้ด้วย
ก่อนที่จะวิ่งหนี ไม่ได้โดนกักไว้
อยู่ข้างในคนหนึ่ง ท่ามกลางเนี่ย
ที่แบบว่า เนี่ยแล้วดูสิคนก็เข้ามาตรึมอย่างนี้

พนักงานหญิงของร้านเนี่ยเปิดเผยว่าขนาดที่

คิดเงินลูกค้าอยู่เนี่ยก็ได้มีคนร้ายเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์แรก
แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมเนี่ยเคาะเคาน์เตอร์

พร้อมกับพูดว่ามีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
มีเงินเท่าไหร่เนี่ยเอามาให้หมดก่อนที่จะเดินวนเข้ามาในข้างในของเคาน์เตอร์เก็บเงินนะฮะ
ทำท่าให้พนักงานสองคนกระโดดออกไปได้ส่วนตนเองเนี่ยกระโดดไม่ได้
คนร้ายสั่งให้เปิดเก๊ะเงินแต่ทำยังไงตัวเองก็ไม่ยอมเปิดเก๊ะ
ไม่ยอมเปิดโดยเด็ดขาดพร้อมทั้งกรีดร้องเสียงดังทำให้คนร้ายเนี่ยไม่ได้ทรัพย์แต่อย่างใด
ก่อนที่จะวิ่งออกไปนะฮะที่มีผู้หญิงเนี่ยเอาเขาบอกมีคนติดเครื่องรถรออยู่แล้วด้วยนะ
ติดตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะก็ว่ากันไป
แต่ก็น่าจะจับได้นะรูปภัณฑ์สันธารมัน
หน้าไม่เห็นนะสิ ไม่ได้อะ ไม่ได้ มันเดาได้
ได้เขาแบบว่าพวกนักสืบเนี่ยเขารู้
ไม่ได้หรอกอันนี้คือแบบว่าคนมันหน้าหนาวพอดีไงแล้วก็ทะเบียนก็ไม่รู้ทะเบียนจริงหรือเปล่า
เออใช่ อืม ใช่ไหมล่ะ นะ
ก็เลยเล็งว่า นโยบาย เขาก็เลยบอกว่าเอาไหม ถ้าวันพุธน่ะ

เดี๋ยวเรามาคุยกัน ดิฉันได้นะแต่คนอื่นจะได้หรือเปล่า

โอเค เอาละฮะกลับมากัน
มานี่วันพุธพร้อมไหมคะที่จะงดใช้รถส่วนตัว
นะกรม คุมมลพิษนะคะก็เร่งนำร่องนะคะรถใช้รถส่วนตัววันพุธ
เพื่อลดปัญหามลพิษนะคะเขาบอกว่าเอ่อนายประลองดำรงไทยนะคะ
ธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็เปิดเผยถึงสถานการณ์นะคะ
และปริมณฑลว่าในวันนี้นะคะสภาพอากาศเนี่ยณตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่คุณภาพดีนะคะ
แล้วก็เริ่มเดี๋ยวแต่ว่ามันจะกลับมาอีกแล้วก็มีมีเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
ก็ในช่วงเดือนตุลานะคะคาดว่าจะมีไปจนถึงกุมภาหน้านะ
จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่เป็นเด็กเป็นคนชรานะคะ
แล้วก็ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอนามัย
สาเหตุหลักของกาฝุ่นก็คือมาจากยานพาหนะเพราะมีเยอะเหลือเกินนะคะ
เขาก็เลยบอกว่ามีแผนค่ะว่าจะทำให้การระบายมลพิษจากรถยนต์เนี่ย
ทำให้เทียบเท่ามาตรฐานยูโร ห้า และยูโร หก ให้ได้
ภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
แล้วก็จะปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพเชื้อเชื้อเพลิงเนี่ยเทียบเท่ายูโรห้า

แล้วก็บังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราปีหกเจ็ดเป็นต้นไปนะคะ
ก็คาดหวังว่าจะส่งผลให้ค่ามลพิษน้อยลงนะคะ
แล้วก็จะเร่งระบบคมนาคมขนส่งรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมเมืองหลักเนี่ยทั้งหมดเลย
ก็ถ้ามันเสร็จแล้วรถก็จะใช้น้อยลงว่างั้นนะ
แล้วก็เริ่มแก้ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือที่ตัวเราก่อนนะคะ
ถ้าเกิดว่า รถสาธารณะมันยังไม่พร้อม

โถเอ้ยอย่าให้มาพูดอย่างนี้เลยพูดไปเดี๋ยวก็หงุดหงิดเปล่า แต่ว่าแต่ว่าตัวตัวกรมเองนะพี่เขาบอกว่าเฉพาะตัวกรมของเขาเองนะคะ
งดใช้รถส่วนตัวนะคะ
ทุกวันพุธของสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันพุธที่แปดธันวา สิบแปด
ธันวาคมเป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้นะคะ
จนกว่าสภาวะฝุ่นละอองจะกลับสู่ปกติ
คือประชาชนเนี่ยยังไม่ได้บังคับหรอก
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของกรมเนี่ยเขาให้องค์กรเขาให้ทำเลย
ยากเมืองไทยเมืองยาก
มันมันยังไม่สะดวกก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องใช้
มันยาก เอานี้นะพูดกันง่ายๆ transportation เนี่ย
ก็คือการเดินทางเนี่ยสาธารณะในการขนส่งเนี่ย
เป็นเรื่องที่แบบว่าคุณทำได้ไหมล่ะ
ให้มันแบบว่าครอบคลุมไปให้หมดทั้งทั้งเมือง
เอางี้นะเวลาฉันอยู่เกาหลีเนี่ยไม่ได้แบบว่าเยินยอเขานะ
แต่ยกตัวอย่างว่าอย่างเวลาฉันจะไปจากอยู่กังนำ
จะข้ามไปเมียงดงเนี่ยไม่อยากนั่งรถแท็กซี่

ใช่ อยากนั่งรถใต้ดินน่ะ

สะดวกมันเร็วแล้วมันก็โอเค
แล้วก็ไม่ร้อนแล้วก็ไว

แล้วก็ไปถึงที่ที่เราต้องการไป
ไปถึงที่ทุกจุดที่เราต้องการไป
เพราะมันมีสถานีติดกันอย่างนี้ไปเลย
อีกหน่อยประเทศไทยก็อีกสักห้าปี
ขออีกห้าปีเราคงจะได้อย่างนั้นกันบ้าง
แต่ก็ในระหว่างนี้มันก็ต้องใช้อย่างนี้แหละ
มันไม่มีทางได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหม
เราไม่สามารถทำได้ถนนอย่างลาดพร้าวอย่างนี้
เราไม่เราไม่มีทางที่จะแบบลงได้ทุกสถานีทุกระยะเลย

แล้วคุณอยู่ซอกไหนตรงไหนคุณก็ลงตรงนั้นได้หมดเลย

ใช่เพราะว่าเขาทำเอาไว้นานแล้ว

ให้มันแผ่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันทำไว้เยอะนานแล้ว

ทำได้ก็เอาเลยทำได้ก็อยากให้ทำ
เขาบอกว่าใต้ดินใต้ดินจากลาดพร้าวไปอีกหน่อยเนี่ย
เนื่องจากว่าทุกจุดทุกจุดเดี๋ยวมันจะกระจายไปทั่วหมดเลยเห็นไหม
เมื่อก่อนนี้เราตื่นเต้นเห็นไหมล่ะ
คอนโดติดรถไฟฟ้าคอนโดติดรถไฟฟ้า

เอางี้ดีกว่าเอาง่ายนะอย่างสมมุติว่าเราเราจะไปสุขุมวิทย์
แล้วจากสุขุมวิทเนี่ยเราอยากจะไปพระรามสี่

เห็นป่ะง่ายไหม
แต่ถ้าที่อื่นเนี่ยมันได้
คือมันจะต่อจากตรงนี้สายนี้มันก็โยงไปอีกสายหนึ่ง

พระรามสี่กับสุขุมวิทมันเป็นทางขนานไปกันหมดเลย
แต่เราไปสุขุมวิทย์แล้วเราอยากจะไปพระรามสี่

ต้องรอต้องรอแป๊บนึง

เราไปก่อนแล้วเราไม่อยากจะดูอยู่หรอก

แล้วไปทางเว็บฟึกเดียว
แล้วอย่างนี้นะคนที่รู้จักกันหมดทุกคนนะของดิฉันเนี่ยนะ
อยู่นอกเมืองหมดเลยนะที่ เกาหลี อืม
แล้วนางใช้เวลาเดินทางในหนึ่งชั่วโมง
โดยการที่นั่งรถใต้ดินเนี่ยไปลงแล้วก็ไปนั่งบัสต่อ

บัสเนี่ยวิ่งเข้ามาปั๊บแล้วก็ลงใต้ดินปุ๊บแล้วจบ
หรอกอากาศพี่อากาศเกาหลีมันเย็น

เมืองนอกมันสู้เราไม่ได้อย่างหนึ่งนะ

บอกหลานอะบอกว่านั่งรถไฟฟ้าเดี๋ยวไปเจอกัน

ดึง แล้วก็ต้องปรับหน่อยนะช่วยกันนะ ดึงป้องกันเนี่ยฉัน
แต่งชุดลาตีฉันยังขึ้นรถไฟฟ้าเลย
ไม่งั้นฉันไม่ทันอีเวนต์อะไรที่ฉันไปทำ
อุ้ยสมัยก่อนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ใส่ชุดลาตีเดิน ใช่ใส่ชุดลาตีด้วยนะ
เอากระโปรงสะบัดขึ้นไปให้สั้นเงี้ย ที่รีบมาอ่านรายการไม่ทันร้องไห้อยู่หลังรถมอเตอร์ไซค์ไง ไปต่อไป
มาเรื่องนี้นะไม่อยากที่จะเชื่อเลยว่ามันสามารถที่หาเจอได้
เรื่องราวเกิดที่ประเทศออสเตรเลียในนครเมลเบิร์นก็มีสองสามี ภรรยา
ซึ่งเขาเนี่ยนะก็แบบมักง่ายหรือหลงลืมหรืออัลไซเมอร์หรืออะไรสักอย่างอันนี้ก็ไม่ทราบ
คือทำลักษณะของการที่ แหวนแต่งงานกับแหวนมั่นเนี่ยเอาไปทิ้งขยะ
นางเนี่ยก็คงเอาไปทิ้งโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ากำลังปรับปรุงบ้านใหม่อยู่
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยนะคะก็แบบว่าสงสัยคงแบบว่าจะหยิบนู่นจัดนี่อะไรอย่างนี้ก็โยนไปให้หมดเลย
อยู่ก็ทิ้งไปหมดซะทุกสิ่งทุกอย่าง
ชายหญิงคู่นี้เนี่ยนะก็ไปตั้งแต่เช้าเลยนะของวันรุ่งขึ้น
เพราะว่าคือมันไปติดเอาวันเสาร์หรือวันอะไรอย่างนี้สักอย่าง

หลังจากนั้นเนี่ยพอมาใหม่เสร็จเนี่ยนางก็ไปค้นหากันนะ

ทิ้งทั้งวัน ทิ้งทิ้งตลอดเวลาตลอด
วางไว้ห่อทิชชู่แล้วก็วางไว้ก็ทิ้งเดี๋ยวก็โยนทิ้ง ทิ้งตลอด
แม่บ้านต้องคอยเก็บเวลาจะเก็บขยะต้องคอยลื้อดู
ไปเล่นคอนเสิร์ตรับค่าตัวเป็นหลักแสนแต่เพชรหายเป็นหลักล้าน

โอ้บางทีหายนะคุณไอ้ม้าเนอะ

วันหลังนางก็ตัวหายด้วยเหมือนกัน
เพราะนางทิ้งตัวเองไปอยู่ไหนก็ไม่รู้

จริงนี่แล้วแบบโทรศัพท์จะมาวางบนโต๊ะที่บ้านนางไม่ได้นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลูกมา

ไม่ได้เดี๋ยวโต๊ะเป็นรอย

เราก็เจอแหวนตัวเองแต่งงาน

โอ้โหแต่อาจจะมีค่าไงแหวนแต่งงานไง
แหวนแต่งงานของฝรั่งมันก็ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่

แต่เริ่มต้นซื้อใหม่ฉันก็ว่าก็มีค่าพอกัน

แน่นอนสิว่ะนางว่าโอ๊ยฟังนี่ดีกว่า

โอ้ตาย พี่ม้า พี่ม้าเสียตัวมาห้าสิบปีแล้วพี่ม้าไม่ต้องอย่างขนาดนั้นก็ได้ Close up หน่อย close up อะไร

ก็เสียตัวมาตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้ว
มีอยู่วันหนึ่งป๊อกเชลซีรู้จักไหม รู้จัก
เดี๋ยวนี้ก็หันมาดูหมอเป็นล่ำเป็นสันแม่นมาก
เขาดูปั๊บนะนี่พูดไปนะอุ้ยเสียตัวมาเป็นร้อยครั้ง

เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเส้นแบบอย่างนี้อยู่ตรงเนินเนี่ย
เสียตัวเป็นร้อยครั้งว่ะเอองงอีกตรงไหนไหนอย่างเงี้ยอะ

ทำไม่เป็นค่ะ ฉันเนียนเลยเห็นไหมล่ะ ไหนคุณแม่
นี่ไงไม่ได้เนียนคุณแม่นี่ไงรอยเต็มเลยเนี่ย
อย่ามาทำดัดจริตอย่ามาเลย คือเป็นเส้นแบบไม่ไม่ลึก
ไม่ ขอบอกนะและการตันหาราคาจัดด้วยเพราะว่าเนินสูง เนินตรงนี้สูงนี่ของฉันแฟลตมากเลย เส้นเบาๆเพราะว่าจากภายนอก นะ
ไหนวะนี่ก็แฟลตมากเนี่ยเนินสูงไม่เห็นเลยเนี่ยปูดขึ้นมาขนาดเนี้ย
นอกจากแฟลตแล้วเป็นรูด้วย เออบุ๋มลงไป เนี่ยเนินสูงเลยการปัญหาราคะจัด
นี่วันนี้มีการพูดถึงฮะชาวเน็ตมีการแชร์โพสต์โพสต์หนึ่งที่สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
เป็นอย่างมากพอสมควรโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
โดยลูกจ้างนะฮะโดยเพจแรงงานเพื่อสังคมเนี่ยได้นำภาพแชทไลน์
ซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างที่ลูกจ้างหญิงรายหนึ่งถูกหัวหน้างานเนี่ยของตัวเองเนี่ย
ตามตัวให้กลับมาทำงานแล้วก็ต่อว่าให้มีความเกรงใจในการทำงานกันบ้าง
ทั้งที่ลูกจ้างหญิงคนดังกล่าวนะฮะเอาจริงเลยบีดาเพิ่งเสียไป
คือพ่อเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยกำลังจัดงานศพให้พ่ออยู่
โดยระบุข้อความว่า เรื่องเล่าเช้านี้คนไม่มีพ่อไม่มีแม่
น้องโทรลางานเพราะพ่อเสียชีวิตกับโดนไอจีบอกลางานเกรงใจกันหน่อย
ลาเยอะแล้ว แถมมีการบอกว่างานศพให้ไปช่วยตอนเย็น
ตอนกลางวันก็มาทำงานสิอยากถามว่าพ่อแม่ตายใครจะมีกระจิกกระใจทำงานล่ะ
มันมีใจจะทำงานใช่ไหมใช่สินี่มันคงไม่มีพ่อไม่มีแม่เลย
ถึงไม่รู้จิตใจของคนอื่นเขามีแฮชแท็กด้วยฮะแม่งรักยิ่งบริษัทยิ่งกว่าพ่อแม่มันซะอีก
ถึงว่านะตัวเป็นไทยแต่ใจเป็นญี่ปุ่นไปแล้วแม้แต่จิตสำนึกนะฮะ
สงสารเกื้อกูลที่คนไทยมีให้กันมันไม่เคยมีปากบอกว่ารักน้อง
แต่ดูการกระทำสินะมันช่างตรงข้ามกับคำพูดทำแบบนี้ชาตินี้ไม่ได้ใจเขาหรอกนะฮะ
ยังไงฝากเตือนไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยเผื่อจะมีคนไทยหัวใจไทยเขาจะทนไม่ไหว
กับการกระทำของคุณนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนการกระทำขอให้อยู่บนพื้นฐาน
จิตใต้สำนึกของความเป็นไทยบ้างเถอะคุณเป็นผู้บริหารไม่ซื้อใจเขา
มันก็จะไม่ได้ใจหรอกทำได้ไหมที่ว่าใจแลกใจแต่คงไม่ได้หรอกเพราะมันคงไม่มีใจหรอก
จริงไหมพี่น้องทุกคนคุณจะเชื่อไหมฮะโพสต์ยาวพอสมควรหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
โดยส่วนใหญ่เนี่ยคือประเพณีของคนไทยอะเนาะ
งานศพสามวันเจ็ดวันก็ต้องหยุดใช่ไหมแองจี้ถ้าเราพนักงานบริษัท
เขาให้หยุดเลยอะ ถูกป่ะ ก็ ใช่ ก็ลาไป
ญี่ปุ่นนี่นะทำงานหนักมากใครไปทำงานกับญี่
เกาหลีด้วย ใช่หนักมาก
จริงเหรอ จริง เธอก็ไม่เห็นเหรอเวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ย เขาขยันมาก
ตึกทั้งตึกเนี่ยนะกลางคืนแล้วไฟยังสว่างหมดเลย
แต่นางจริงจังมาก จริงจังมากถึงได้ฆ่าตัวตายสูงไง
ทุกคนก็อวยพรณเดชน์กันใหญ่เลยแม่แก้ว อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้แม่แก้วก็ขุดรูปณเดชน์แต่เด็กๆออก มาน่ารัก น่ารัก เด็กๆ มา
นะคะเชิญค่ะ
ชอบดูแม่แก้วไอจีแม่แก้วเนี่ยชอบดูมากเพราะจะเห็นแบบณเดชน์วันนี้เป็นวันเกิดของณเดชน์นะฮะก็
เรียกว่า เป็นเด็กที่หน้าตาดีตั้งแต่เด็กๆจริงๆตั้งแต่เด็กๆเลยนะเด็กคุกิมิยะเนี่ยนะฮะ ดูวันนี้แม่แก้วเขาเอาลงไอจีเขาอยู่มั่มนั่งดูอยู่ อันนี้ตอนเป็นหนุ่มนี่ตอนเล่นละครที่เป็นไอ้นั่นไงที่เอามาจากเกาหลี ทุกวัน ไหนตอนเด็กเป็นไง นี่เด็กเหรอไม่แล้ว นี่หนุ่ม
ล่าสุดแม่แก้วก็เลยโพสต์รูปสมัยละอ่อน
ธรรมอยู่ที่วัดท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา เนี่ยไปอยู่มาสองสามวันแล้วนึกออกป่ะ วันเกิดคืออาชีพหลักของบ้านเขาคือทำบุญนี่ล่าสุดนี่ไปอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย อ่าฮะ เออ

สำนักสงฆ์เขากระดาน ไม่ไปปฏิบัติอยู่ที่นั่นตั้งแต่เมื่อคืนเลย เอาเอาอาหารไปถวาย พระจะอ้วนนะเนี่ยกินแต่ กินอย่างเงี้ย ก็โอเค ดีออก เรียกว่าเข้าเข้าเข้าทางธรรมตั้งแต่แบบว่าเร็ว Happy Birthday เข้า
จับลูกเขาสวดมนต์เนื่องจากเขาบอกว่า

เนื่องจากณเดชน์เป็นเด็กสมาธิสั้น

ก็เลยบังคับให้ณเดชน์เนี่ย
สวดมนต์วันละสองชั่วโมง

ก็เลยเป็นคนที่มีความคิดแบบว่า

เราสังเกตณเดชน์จะมีคนที่มาสมาธินิ่ง
ถึงเป็นศิลปินที่สามารถร้องเพลงได้

เพราะว่าแม่เขาอะรู้ว่าลูกเขาอะ

พ่อแม่เธอไม่ทำอย่างนี้กับเธอบ้างเหรอ

แต่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ

พ่อบอกดื้อมากนี่คนนี้ดื้อมากนะ

เจอมันตอนที่กำลังแบบว่าฤทธิ์เยอะอะ

ก็ดีนะมันมีพุทธิปัญญาตอนหลังนะ
ใช่ค่ะดิฉันไม่ใจแตกมีผัวตอนอายุเยอะค่ะ
แซยิตแล้วกูจะไม่มีผัวจะลดละเลิกจะเข้าปฏิบัติด้านใส่ชุดขาวสวย
ดูจิตดูจิตดูจิตดูจิตเลยขอให้มันดูจิตจริงเลยเนินเองสูงขนาดเนี้ยนะ
พี่ตือจำได้ว่าหนูเคยติดนายแบบแล้วหนูก็ทิ้งงานอีเวนต์ทั้งหมดไปวิ่งตามนายแบบพี่ตือพูด กูจำ มึงได้ บ้าเห็นไหม ล่ะ ก็นี่ไงล่ะ
รี แพ นะแม่ เรียบอภิ เปยอภิเปย
ไม่ต้องรีแพร่นะ โอ้ไม่รีหรอก ไม่รีหรอก

ไปดูบ้านชมพู่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวพอสิ้นปีนี้

อันเนี้ยไอ้ตรง สุขุมวิท โอ้โหแต่คอนโดนางใหญ่นะ

คอนโดเนี่ยที่มันอยู่ตรงโรงแรม
อะ ลกเหมือน นี่ก็จะไปอยู่ที่ใหม่ สามสิบห้าห้องมั้งเขาบอก ฉันเวอร์ไปเปล่าวะ เขาบอกเยอะห้องเยอะมาก สมบัติน้องเยอะ ห้องนอน
ทำไม่เสร็จสักทีเพราะทำลื้อทำลื้อมันมีห้องแบบเยอะมากเดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวก็ลื้อทำนี่เดี๋ยวก็ลื้อ
สามีนางแหละเป็นคนคอยคุมเองอะไรที่ไม่ชอบสีเสอไม่ชอบนางก็ไม่เอาหรือ
แล้วก็ทำสีใหม่ เนี่ยสมบัตินางเยอะ เธอ ห้องหนึ่งอะเก็บ รองเท้าอีก ห้องหนึ่งอะเก็บเสื้อผ้าเป็นคนทำหลายอย่าง แล้วก็นางก็ คือ แบบว่าไม่ได้แบบว่า
คือต้องเป็นห้องไปเลยอะ อันนี้ก็ไปนั่งเมาส์ที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ที่ไหนอะที่ที่
เอาไปฟังกันฮะ จ้างแต่ว่าก็คุมทุกอย่างไม่ปล่อยแบบจริงๆตอนนี้ก็คือควรจะต้องย้ายแล้วแต่ว่าก็มีอีกสองห้องที่แบบผนังแบบมันทาสีแล้ว อ๋อยังยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่ถูกใจ แต่งตัวเยอะนะลูกฉันเนี่ย

แต่งตัวเยอะไปไหม อืมนี่ดูแล้วปวดหัวนะ เขาแต่งนี้ทุกวันอะ ต้องไปไอชมมาถึงใส่ได้อะ ดูแล้วสดชื่น นี่นี่ เนี่ยเนี่ยเอามาละ
อะไรอะคุณอ๋อ เนี่ย ตรงนี้ที่เขาอยู่ตรงไอ้เนี่ยสูบบุหรี่อะไอ้อะไรอะโรงงานสูบทำบุหรี่อะ ยาสูบ
ที่มีถนนตัดใหญ่ๆ ที่ไปคลองเตยอะที่จากสุขุมวิท แต่นี่ก็คือ แถวพระรามสี่นะ
ก่อนถึงพระรามสี่อยู่ซ้ายมือ ใหญ่ๆอะ อ่าโอเคเขา คือบ้านนางยังไม่เสร็จ
ไม่รู้เรื่องอะพวกแก ฉันรู้เนี่ยนี่มันทำมาตั้งห้าปี
นี่อันนี้บ้านหรือคอนโด คอนโด ไม่อยู่แล้วบ้านเบอร์น่ะคอนโด
อันนี้อันใหม่ก็เป็นคอนโดเหรอ เออเอาฟังนะฟังนะ
ลูกสาวฉันเนี่ยเขาอยู่คอนโดตลอดเวลา อันที่เป็นเรือนหอนี่ก็คือคอนโดรู้สึกจะเป็นสิบสิบห้องอะ
ที่เป็นเพนเฮาส์กว้างหมดเลยเข้าใจป่ะแล้วก็ทำลื้อทำลื้อไม่เสร็จสักที
แต่บ้านที่เขาเคยว่าจะสร้างอยู่นู้นอยู่ใกล้โรงงาน อยู่ใกล้โรงงานก็ไม่อยู่แล้ว
ไกลไป เอออยู่ ก็อยู่คอนโดก็คือขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่เหมือน คอนโดหรอก ไกลไป อ๋ออยู่คอนโดอีกอุ้ยนี่ก็สวย ไม่เหมือน
เหมือน บ้าน มัน เออมันเป็นบ้านใหญ่ๆ อะ แค่นั้นแหละ จบ ดูเพล็กซ์ ดู เพล็กซ์ มันไป ขึ้นชั้น สองแน่เลย อืม จบ
อะไปเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านเขากัน อะเหรออันนี้ยังไม่ ไม่ขายแล้ว ไม่ขายแล้วนะไม่ขายนะ
คอนโดเหมือนกันนะเจ้าแม่คอนโดนะ ผัวเก่าบอกอย่าเลยเก็บไว้ให้
ฉันไม่รู้ ไม่ขายแล้วเขาโทรมาบอกว่าไม่ขายแล้ว สุขุมวิทเนี่ยขายแล้วแต่ตรงพร้อมพงษ์ยังอยู่ ขายแล้ว แล้วขายเก็บขายไปแล้วกี่ห้อง ไอ้ตรงสุขุมวิทสามสิบเก้าอยู่ป่ะ พร้อมพงษ์ยังอยู่
มีคนมาซื้อดิวแล้วปรากฏว่า คุณพ่อเขาบอกไม่ขายเอาให้ตัดสินใจยกให้ลูกสาว
กี่ห้องนอนนั่นน่ะ สามห้องนอนนะ สาม

ไม่ใช่มีมีอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้

ที่จะพูดเนี่ยระวังภาษีปีหน้า

ใส่ก็เสียน้อยแทบไม่เสีย
แต่อันที่สองที่สามขายไปแล้วใช่ไหม

บ้านเป็นอันที่สองแล้วก็เป็นที่ดิน เออ ใช่ไหม ใช่ปีหน้าวินาศเลย วินาศอะ
จำไว้นะ อืม อะ ใครอะพี่เหมียว พี่เหมียวโพสต์ด่าบอกว่าบทก็ไม่อ่านอะไรใช่ไหมคนก็ถาม
ว่าเป็นใครกันแน่เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ อันเก่าเหรอ อันนี้อีกเหรอ
มีอะไรไปเอาน้องหมากก่อนแล้วกันเร็ว
ปรินก็อยู่ในโอวาทนะคะเขาบอกว่า
ว่าอะไรว่าอย่างนั้นนะเออพี่เห็นไหมในรูปอะเขาหวานหวานกันนะ
นี่ฉันคุยกับใครเนี่ย ไม่มีใครฟังผัดไทยเลย
ก็ผู้ชมฟังอยู่ เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดีกว่านะครับ
ผู้ชมฟังใจหน่อยนะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นคู่รักที่หวานจนมดขึ้นนะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มหมากปรินกับนางเอกสาว คิ มเบอรี่ นะคะ ที่ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะคะ โอ้ย ฉันรู้แล้วล่ะ
หนุ่มหมากก็ยังอยากจะสักชื่อคิมเบอร์รี่ที่หัวใจด้วยใคร
ฉันรู้แล้วล่ะใครฉันจะเล่นละคร แต่น้องหมากก็คือง่ายๆคือตอนนี้เขาอยากสัก
เขาอยากสักชื่อ คิมที่ หัวใจ อ่า เขา มีความเออถูกแต่ เราคิมอนุมัติอันนี้อันนี้มันเรื่อง เก่าแล้วอะ
หมายถึงไม่เก่าแม่นี่ใหม่คุณแม่เหมียวใหม่เขียนใหม่
อันนี้เขียนอีกเรื่องอีกทีนึงเขาเคยเขาเคยลงแล้วนะ ฉันว่าอันนี้เนี่ยนะ
คือฉันเล่นด้วยนะเรื่องเนี้ยเขาบอกว่ามีมีนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมนะอย่างเช่นไปกองเนี่ยนะเวลาเจอนักแสดงเนี่ยนะ
ก็บทก็ไม่ท่องไม่อ่านมาก็สายบอกว่ารถติดเสื้อผ้าก็ไม่ชอบ
ไม่เข้ากับคาแรคเตอร์ตัวละครตีบทของตัวเองออกมาก็เอาตัวเองเป็นหลักนะ
ไม่ถือว่าผู้กำกับสั่งอะไรก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นตอนซ้อมก็ซ้อมไม่เต็ม
พอเวลาเอาเข้าจริงก็พูดกระตุกกระตักกระตุกกระตัก
พอเท่งมากก็บอกว่าเหนื่อยไม่เอาและอิดออดนู่นนี่นั่นต่างนานานะ
อีติดเล่นหวยทั้งซีน เล่นหวยหวยทั้งซีนเลยเวลาเล่น
แล้วมีธุระนะเวลามากองถ่ายก็บอกเดี๋ยวจะไปหาหมอจะไปเจาะสิว
ไปธนาคารขอกลับเร็วหน่อยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ผู้หญิงนี่ว่ะใช่ไหม จบผู้หญิงหรือผู้ชาย
เขาบอกผู้ชายเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอ ผู้หญิง ไม่ใช่พระเอกแม่ ผู้หญิง
จะแต่งงานเดือนหน้า อ้าวรู้แล้ว ไม่รู้ถามพี่เหมียวแล้วกัน
เดี๋ยวเราพี่เหี่ยวมา ฉันว่า อืม ผู้หญิงเหรอ
พี่อยู่ด้วยเหรอเรื่องนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องตอนนั้นน่ะ
เรื่องอะไรวะที่ฉันเล่นเป็น ไปพักก่อนพักก่อนไหม
ช่วงนี้แม่ดูดวงตัวเองไม่ใช่เหรอเรื่องดีขึ้นไม่ใช่เหรอคะ
สิ่งดีปีหน้าฉันจะอยู่เฉยนิ่งเนินมันเตี้ยมาก

ไม่ได้โอเคไปกันก่อนแล้วครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ